คุณผู้ชมครับช่วงนี้ไปดูคดีสะเทือนขวัญที่หนองคายกันหน่อยนะฮะ
มีหนุ่มชาวลาวซึ่งเป็นคนงานในสวนยางพารา
เขามีความแค้นส่วนตัวกับเจ้าของสวนยางและคนงาน
ก่อเหตุฆ่าถึงสามศพรวมทั้งเจ้าของสวนยางด้วยนะ

ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งล่าตัว
เพราะหวั่นใจว่าจะอาจจะหนีข้ามกลับไปฝั่งประเทศของเขาแล้วหรือเปล่านะครับนะ

ตำรวจสพ ศรีเชียงใหม่ของหนองคายเข้าไปตรวจสอบ
หลังจากที่มีเหตุการณ์ฆ่ากันตายในสวนยางพารา
ที่บ้านสะพานพุทธตำบล พระพุทธบาทนะฮะอำเภอท่อบ่อที่จังหวัดหนองคายครับ
ศพแรกเนี่ยไปเจอศพของนายสรวิทย์ปกครองอายุสี่สิบสามปีนอนคว่ำหน้า
เลือดไหลนองเต็มพื้นมีแผลชะกันจากการถูกมีดฟันตามร่างกายหลายจุดทีเดียวครับ
แล้วก็ไปเจอนายอนุชินปกครองอายุสามสิบสองปี
ซึ่งเป็นหลานชายของนายสรวิทย์ผู้เสียชีวิตศพแรกบาดเจ็บด้วยจากการถูกฟันตามร่างกาย
ครับทีนี้เนี่ยนะฮะมีคนที่เห็นเหตุการณ์ซึ่งเป็นภรรยาของนายสรวิทย์
ชื่อว่านางนวลใยปกครองอายุสามสิบสี่ปีเธอบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยตนกับสามีก็ทำงานในสวนยางกันปกติ
สักพักหนึ่งมีเสียงคนร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ไปดู
จากนั้นเนี่ยเห็นในรอนนะฮะในรอนเนี่ยเป็นคนงานซึ่งเป็นนุ่มสัญชาติลาว
ปรีเข้าไปใช้อาวุธมีดเนี่ยฟันสรวิทย์เลย
จนตกจากรถแล้วก็ฟันซ้ำเลยจนสรวิทย์เสียชีวิต
ขณะนั้นเนี่ยนายอนุชิตก็พยายามเข้าไปช่วยก็เลยถูกนายมรอนฟันจนบาดเจ็บ
นะฮะอนุชินขออภัยนะอนุชินนะฮะก็เลยวิ่งหนีออกมา
จากนั้นในรอนขโมยรถจักรยานยนต์ที่เขาขี่กันไปเนี่ยหลบหนีไป
ต่อมาตำรวจเข้าไปในพื้นที่ เข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์
ก็ไปเจอคนถูกฆ่าอีกสองศพในสวนยางนี่แหละครับคุณผู้ชมนะฮะก็ไปเจอศพของนางสาวจามรุ่วัน
โสกาวินอายุสี่สิบสี่ปีซึ่งเป็นชาวหนองคายแล้วก็เป็นภรรยาของนายบรอน
ซึ่งเป็นหลานของนายสรวิทย์นี่แหละครับนะฮะแล้วก็ไปเจอศพของนายสงการ
ลุนภูเขียวอายุสี่สิบเจ็ดปีอันนี้เป็นเจ้าของสวนยางพาราที่คนร้ายเนี่ยทำงาน
อยู่ด้วยนะฮะเหตุการณ์นี้มีคนถูกฟันถูกฆ่าไปถึงสามศพด้วยกันนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยพลตำรวจตรีกิตติศักดิ์จำรัฐประเสริฐผู้บังคับการตำรวจภูธร
จังหวัดน้องคายก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยนะสั่งการให้ตำรวจเนี่ยตั้งด่านสกัดพร้อม
ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเฝ้าระวังเพราะเกรงว่าคนร้ายจะหลบหนีเบื้องต้นเนี่ย
ส่วนตัวกับผู้ตายทั้งสามคนแต่ยังไม่สามารถระบุสาเหตุได้อย่างแน่
ชัดว่าเกิดจากอะไรโดยเฉพาะศพของผู้หญิงซึ่งถูกฟันที่ท้ายถอย
จากพฤติกรรมต่างจากบาดแผลจากลักษณะที่ก่อเหตุ
ตำรวจคาดว่าผู้ต้องหาน่าจะอยู่ในอารมณ์ที่ไม่มั่นคง
แล้วก็มีอาวุธนะฮะตอนนี้ตำรวจเลยกำชับว่า
ระวังถ้ามีการสกัดจับแล้วก็ไปเจอผู้ต้องหาเนี่ย
ระวังเพราะว่าเขายังคงมีอาวุธอยู่ตอนนี้กำลังป้องกันทั้งทางบกทางน้ำ
เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ต้องหานั้นหลบหนีออกนอกประเทศไปได้นะฮะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยมีการนำตัวน้องชายของในมรอนผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำนะ
น้องชายผู้ก่อเหตุชื่อว่านายเฉลิมอายุยี่สิบเจ็ดปีเขาบอกว่า
วันที่เกิดเหตุคือเมื่อวานเนี่ยก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ตัวเขากับพี่ชายก็ทำงานในสวนยางทั้งคู่ตอนนั้นมีฝนตกอย่างหนัก
พอฝนซาไม่เห็นพี่แล้วเดินออกไปตามหาเดินออกไปตามหาก็ไม่เจอ
จนมารู้ข่าวพี่ชายไปก่อเหตุฆ่าเจ้าของสวนยางและคนงานอีกสามศพด้วยกัน
ตอนนี้เชื่อว่าพี่เนี่ยนะฮะจะไม่หนีกลับไปที่สปลาว
เพราะว่าไม่มีญาติพี่น้องอยู่ฝั่งนั้นแล้วนะฮะ
แต่ขอร้องอยากให้พี่ชายเข้ามามอบตัวกับตำรวจ
จะได้พูดคุยกันว่าสาเหตุที่โกรธแค้นที่คุ้มครั่ง
แล้วไปฆ่าถึงสามศพเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุใดนะครับ